ท่านผู้ชมครับตามสถานการณ์โควิดสิบเก้ากันหน่อยนะครับ
ช่วงนี้นี่โอ้โหติดกันเยอะติดกันง่ายจริงนะ
ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะแต่ล่าสุดเนี่ยพี่บาสสมรักคำสิง
อดีตนักมวยฮีโร่เหรียญทองโอลิมปิกของไทย อัดคลิปลงติ๊กต็อก อืม
บอกว่าผมเจอแจ็คพอร์ตนะฮะพี่สมรักเนี่ยช่วงหลังหลังเนี่ย
จะเห็นว่าออกมาเดินหน้าเรื่องคดีถูกโกงลอตเตอรี่ของตัวเอง ใช่ค่ะ
ก็จะไปออกรายการไปอะไรแบบนี้ค่ะให้สัมภาษณ์นักข่าว นี่วันนี้อัดคลิป
เนี่ยเพิ่งวันนี้เลย บอกผมโดนแจ็คพอตผมไปตรวจโควิด ใช่
ไม่ใช่หรอกต้องไปอัดรายการบางสถานีก็จะให้ตรวจโควิด
ตรวจก่อน อืมทุกสถานีเนี่ยเขาเข้มมาก
ปรากฏว่าอยู่ดีแพทย์โทรมาแจ้งบอกผมติดโควิด
ไม่รู้เนื้อรู้ตัวเลย นี่ยังงงอยู่ไปติดที่ไหน
ฉีดวัคซีนไปสองเข็มแล้วด้วย เดี๋ยวฟังพี่สมรักหน่อยนะฮะ ใช่
เมื่อเช้านี่ครับไปตรวจโควิดมานะครับ
ไปตรวจโควิดมา เพื่อจะอัดรายการพรุ่งนี้นะครับ
ก็บ่ายหมอโทรบอกบอกว่า ผมมีเชื้อโควิดนะครับ
ก็งงนะครับเพราะว่าผม
ไม่มีอาการอะไรเลยนะครับไม่มีอาการอะไร แล้วก็ยังเฉียด
หรือว่าฉีดวัคซีนแล้วสองเข็มนะครับ แล้วก็ไม่ค่อยออกไปไหนนะครับ
ถ้าไม่จำเป็น ก็ไม่เป็นไรก็รอทางโรงพยาบาลนะครับ
เพราะเตียงเต็มหมดอะไรเงี้ยนะครับ ผมก็บอกแล้วไม่ต้อง วี ไอ พี หรอก
ให้ผมไปเก็บตัวที่ไหนก็ได้ผมสบายนอนตรงไหนก็ได้
ผมสบายๆนะครับผมนะครับก็ตามคิวเขาก็อยู่ที่ทาง
ทางโรงพยาบาลนะครับ อ้าวไม่เป็นไรไม่มีไข้เหลือเชื่อครับ
ไม่มีไข้ไม่มีอะไรเลยเหลือเชื่อนะครับเอา
ไม่แน่ใจว่าตอนนี้ในโรงพยาบาลหรือยังนะฮะ
ถ้าพี่บาสดูอยู่นะครับเผื่อจะแจ้งข่าวมายังไทยรัฐนิวโชว
จะได้บอกกันด้วยหลายคนก็เป็นห่วงกันอยู่ อืม
บาสบอกว่าฉีดสองเข็มแล้วไม่ได้บอกว่ายี่ห้ออะไรนะ
ค่ะแต่บอกว่าไม่ได้มีอาการอะไรไม่ได้เป็นไข้ไม่ได้อะไรเลย
แล้วก็ได้โพสต์ไทม์ไลน์ของตัวเองเอาไว้ ย้อนหลังไปเลยนะฮะ
ตั้งแต่วันนี้สามกรกฎาคม ย้อนไปถึงสิบเก้ามิถุนายน
ค่ะ ที่คาดว่าน่าจะเป็นวันที่มีเชื้อหรือมีอาการ
ซึ่งยังไม่รู้ว่าติดมาจากไหนอะไรยังไงเหมือนกัน
ไปกองปราบด้วยนะอัดรายการตามสถานีฟุตบอลอ่าตามสถานีโทรทัศน์ต่างๆไปเตะฟุตบอลด้วย นะฮะ อะนี่แหละฮะวันที่อยู่บ้านก็มี อันนี้ติดล่าสุดนะพี่สมรักนะครับ อืมค่ะ โอ้โห